ไปดูความคืบหน้าของคดีที่มีดาบตำรวจที่มรยองเสียชีวิตปริศนาอยู่กลางถนนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งคลี่คลายปมของคดีนี้ซึ่งมีหลักฐานเพิ่มเติมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
พบว่าผู้ตายนั้นถูกผู้ชายรุมทำร้ายอยู่กลางถนนครับแล้วล้มที่กลางถนนครับ
หลังจากนั้นรถบรรทุกหกล้อวิ่งผ่านมาทับร่างซ้ำจนเสียชีวิต
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดประมาณสี่ทุ่มวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
ให้เห็นช่วงเหตุการณ์สำคัญรถส่งของหลังคาสูงขับปาดหน้า
รถของดาบตำรวจสมพงษ์ชำนาญศิลป์หรือดาบตีตำรวจสภ.สำนักทองจังหวัดระยอง
เพื่อให้จอดก่อนที่ดาบตีจะจอดรถแล้วเดินไปหน้ารถส่งของคันดังกล่าว
หลังจากนั้นมีคนลงมาจากรถส่งของหลายคนในภาพจะมีช่วงชุลมุน
จนดาบตีนอนลงบนถนน รถหกล้อที่ขับตามหลังมาเหยียบร่างของดาบตีซ้ำ
ขณะที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดระยองนำตัวพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปชี้จุดเกิดเหตุ
พร้อมถ่ายภาพจำลองช่วงเวลาเกิดเหตุว่ามีใครรถคันไหนอยู่จุดใดบ้าง
พยานคนนี้บอกทีมข่าวว่าเห็นผู้ตายซึ่งมารู้ภายหลังว่าคือดาบตีนอนอยู่กลางถนน
รถของดาบตีจอดริมถนนและรถส่งของหลังคาสูงจอดอยู่ด้านหน้า
มีผู้ชาย สามถึงสี่ คนลงมาจากรถตอนนั้นตัวเองเห็นผู้หญิงหนึ่งคนยืนอยู่ริมถนน
จึงพยายามสอบถามว่าโทรเรียกกู้ภัยหรือตำรวจหรือยัง แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวไม่ยอมพูดด้วยก่อนที่จะหายตัวไป
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากพยานคนสำคัญอีกหนึ่งคนออกไปกรีดยางก็พบรถผู้ตายและรถของคันที่ก่อเหตุขับปาดหน้ากันไปมา
ก่อนมาจอดต่อสู้มีอาวุธทั้งมีดเหล็กและปืนและเห็นผู้ตายพยายามต่อสู้
แต่เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อเหตุมากันหลายคนทำให้สู้ไม่ไหวถูกฟันแล้วลากมาที่ถนนก่อนที่มีรถมาเหยียบซ้ำ
เสียงรถเนี่ยมันปาดกันปาดกูอะเสียงรถมันเบรกจึ๊กจึ๊กจึ๊กรถกระบะทั้งสองคัน
มันไล่เหมือนเหมือนไล่ทะเลาะกันมามันไล่แล้วมันก็ปาดหน้ากันมา เออมันปาดกันปาดซ้ายปาดขวาปาดจนรถคันนู้นไปไม่ได้
คันคันที่คนตายอะคือไปไม่ได้ก็เลยต้องจอดวิ่งออกมาจากรถแล้วก็มาแบบชกต่อยกันด่าทอกันแบบรุนแรงมาก
มีคือมีหมดอะแล้วผู้หญิงนะก็กลัวก็วิ่งก็คือแบบ
ไม่อยู่แล้วไงก็คิดว่าพวกต่างด้าวข้างบ้านทะเลาะกันเยอะทะเลาะกันบ่อยมาก
คนที่ตายนี่ก็ไม่กลัวไงเขาก็ไม่กลัวไง
ก็คือมายื้อยุดมาต่อยมาอะไรกันนั่นแหละ
แกก็ไม่ยอมนะคือคนที่คนเดียวแกก็สู้นะ
ขณะที่ญาติรับศพดาบตีไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดดอนสำรานอำเภอแกลงจังหวัดระยองแล้ว
จะตั้งบำเพ็ญกุศลทั้งหมดหกวัน
และจะชาปนกิจในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้
ญาติยังคงเรียกร้องขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว ข่าวไทยรัฐทีวี